สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ทำไมต้องเก๊กๆเสียงไงก็ไม่รู้ ให้เยอะเจ็บคอ คอ อ๋อ พระเอกไงพระเอก
ก็ยุ่งหยุดเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาบ้างสิจริง
เรื่องชาวบ้านเนี่ยพูดถึงเรื่องใครรู้หมดทุกอย่าง
ดานุ่มเกือกเลยแหละ มดดำนั่นแหละมดดำรู้โลกรู้
มดดำเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรู้เรื่องใคร
เอานี่เอาเรื่อง เรื่องอะไร

นี้ก่อนไหมแหลมแหลม

ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นทำเซอร์ไพรส์กลางงาน
ต้อนรับแชมป์โลกด้วยการคุกเข่าขอน้องเก๋
นะฮะพัชรีวัลกัณหาแฟนสาวแต่งงาน
นี่หลังจากที่เจ้าแหลมศรีสะเกดนะฮะนครหลวงโปรโมชั่นเนี่ย
ได้เป็นคนที่สองในการชนะน็อกนะครับไอช็อกโกแลตโรมันกอนซาเลส
อดีตแชมป์โลกชาวนิการากัวในยกที่สี่นะฮะ
เพื่อป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างยิ่งใหญ่
บนแผ่นดินสหรัฐพร้อมสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าให้กับ
วงการมวยไทยของโลกวงการมวยโลกของไทย
เมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะวันที่สิบสองเนี่ย

หนูรัฐวังเอกเป็นพ่อกับแม่

คือปรากฏว่าทันทีเดินทางมาถึงเนี่ยนะครับ

นะฮะเจ้าแหลมก็ก้มลงกราบบิดามันดา

เจ้าแหลมศรีสะเกดของเราก็ทำเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม
คุกเข่าขอน้องเก๋แต่งงาน

ทั้งกลางการแสดงความยินดีของทุกฝ่าย

เขาบอกว่าจะปั๊มลูกสี่ห้าคนเลย

เพื่อเป็นโซ่คลองโซ่ทองคลอง

แต่เจ้าแหลมเขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเขาสบาย
แต่ผู้หญิงก็คงแข็งแรงอะรู้ยังไม่

เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเห็นวันนั้นนายกเป็นคนมอบเข็มกงเข็มขัดให้ด้วยเนาะ

ว่าการแต่งงานของแหลมกับแฟนเนี่ย

อยากจะชวนท่านนายกไปร่วมงานแต่งด้วย

ซึ่งหลังจากนี้จะมีการวางแผนในการใช้ชีวิต
โดยหลังจากการแต่งงานก็จะยังชกมวยต่อไป

ส่วนรางวัลที่ได้มาก็จะนำไปซื้อบ้านแล้วก็ซื้อรถด้วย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

ชกมวยเนี่ยคุณ นี่ไง เออเอาพี่ม้า หงายเลยหงายเลย

ยกน่ารัก โอเคมาต่อไปครับ

แล้วก็สูบบุหรี่เนี่ยนะฮะต้องขอบอก

ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะที่มีมติเพื่อที่จะ ขอ ชอบร่างกฎกระทรวงการคลังว่าด้วยกำหนดอัตราภาษีสินค้าประเภทยา

ซึ่งออกตามพระราชบัญญัติภาษีสัมปสามิตเมื่อพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะคะฉบับใหม่
ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้แล้วนะ ครับ
เร็วนี้แล้วนะคุณในปีนี้เลยทีเดียวทั้งนี้เนี่ยจากการเรียกว่าหลักการจัดเก็บภาษี
เหล้าขาวถูกจัดเก็บภาษีสูงขึ้น ใช่ไหมนะส่วนไวน์เนี่ยก็จะจัดเก็บจากภาษี ขายปลีก
โดยราคาที่ต่ำกว่าขวดละ หนึ่งพัน บาท ก็จะมีอัตราการกัดจัดเก็บถูกกว่าวายที่มีราคาที่เกินกว่า พัน บาทโอเค
แล้วแต่ราคาของ ไวน์ถูกต้อง จึงไม่เกี่ยวข้องว่าเป็นไวน์ผลิตในประเทศไทยหรือว่าเป็นการนำเข้าราคา ของไวน์
ส่วนโครงสร้างการจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรของบุหรี่เนี่ยนะที่จัดทำขึ้นใหม่เนี่ยในครั้งนี้ก็จะมีผล ให้ราคาบุหรี่เนี่ยนะคะ ทุกชนิดเนี่ยเพิ่มขึ้น
นอกจากนี้บุหรี่ทุกชนิดทุกยี่ห้อจะถูกเก็บภาษีนะจากฝั่งเรียกว่าปริมาณอีกมวลละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
แสดงให้เห็นว่าบุหรี่ราคาถูกก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นสองเด้งส่วนผลของช่อง ว่างของบุหรี่ราคาถูกแล้วก็บุหรี่ราคาแพงเนี่ยลดลงด้วย
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเห็นเป็นการปรับเขาเรียกว่าเป็นภาษีบาปเนาะภาษีเกี่ยวกับสุรา บุหรี่นี่เป็นการปรับรอบที่สามแล้วนะ
ใช่ตอนนี้ คราว นี้ปรับ ขึ้นจริงด้วย นะแล้วเขาบอกบอกว่าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิม คือเป็นการปรับกรมสรรพสามิตก็จะมีการตรวจสอบเนี่ยสถานการณ์จำหน่ายด้วยนะสถานมีการปรับขึ้นรอบที่สามแล้ว
สถานการณ์ราคารวมไปถึงการกักตุนนะการปฏิเสธการขายนะของร้านค้าเองเนี่ยยกเว้นหาก หากประชาชนร้องเรียนนะไปยังกรมการค้าภายในว่าหาซื้อเหล้าบุหรี่ไม่ได้
หรือกรมสัมภาษามิตรขอความช่วยเหลือมายังกรมแล้วให้ช่วยตรวจสอบจึงก็ตรวจสอบในในสถานการณ์จำหน่ายให้
เพราะฉะนั้นวันที่ สิบหก กันยายน สิบหก กันยายน แอลกอฮอล์ทุกชนิดรวมไปถึงไวน์เหล้าเหล้าขาว
บางคนบอกเหล้าขาวไม่ค่อยรู้สึกเขาบอกคราวนี้คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหล้าขาวเนี่ยแพงขึ้น
บุรีบุรีนี่เป็นการปรับตั้งแต่ต้องยอมรับรัฐบาลลุงตู่นะฮะก็มีการปรับขึ้นสองครั้งขึ้นมาแล้วที่เราเป็นหนัก
ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามที่มีการปรับขึ้นสูงขึ้น ปรับสูงเลยอันนี้ปรับสูงเลย
ดื่มสิงหน่อย อ่าโอเค อันนี้ไม่มีการเสียภาษี เข้าใจไหม ถึงเป็นน้ำเปล่านะ
นี่มันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ถามคุณหนุ่มคุณหนุ่มคุณหนุ่มผู้ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เขาบอกว่ามีพริตตี้คนหนึ่งฮะตามข่าวที่แองจี้มันเขียนมาให้อยากจะรู้ไหมแองจี้พ่อแม่ชื่ออะไรจะได้ถามให้
แม่หล่อนชื่ออะไรเดี๋ยวหล่อนบอกด้วยนะเขาหนักใครเขาหนักใครถามอยู่นั่นน่ะ เนี่ย
รู้แล้วนางเอกโดนซ้อมคือใคร คือคืออะไรกันกันชัยมีคนถามใคร มีคนถามเยอะมากเลยนะ ใคร
แล้วก็มาถามฉันฉันวันนั้นก็ไม่ได้มาอ่านเธอก็ไม่รู้นี่เดี๋ยว ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้คือผมอ่านตามข่าว
เอางี้นะฉันหาเจอแล้ว จริงเหรอ เอาทำไมฉันหาเจอแล้วเธอ
เขียนหน่อยเอาปากกามาเขียนหน่อย ไม่ต้องบอกชื่อ
ไม่ต้องบอกชื่อ ไม่ไม่บอกจะพูดเดี๋ยวนี้เลย ฟังไหม เออ ไม่ต้องบอกชื่อ เอาเลยเหรอ
คุณเนี่ยไปหาข่าวเนี่ยไม่ได้อ่านในข่าวที่มีสคริปต์หาเอาในอีเว็บนรกนี้ใช่ป่ะ
เออ ใช่ เออ มันเป็นเว็บโกหก ปะโท ปะโท ทำไมจะไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่
อีเว็บนี้ละโกหกจะบอกให้จริงไม่หาล่ะ ไม่หาล่ะ หนุ่มแอปตกใจอีกแล้ว
เอาไฮโซนี่ก่อน แต่อันนี้มันไม่โกหก จากว่าพิตตี้ออกมาแฉเอง
พิตตี้เนี่ยออกมาแฉเองว่าไฮโซหนุ่มตระกูลดัง ตบ ตีกระชากหัวรัวกระทืบไม่ปราณี
นี่พูดแบบว่าใส่อารมณ์ด้วยนะอ่าน ตบตีกระชากหัวรัวกระทืบไม่ปราณีเนี่ย
ขอกินวิตามินซีก่อน โอ้ เยอะอย่างนะเราเนี่ยนะ
หนุ่มออกไปเดินเล่นข้างนอกกับแม่ฉันอ่านข่าวเสร็จค่อยเดินเข้ามาเข้ามาอีบ้า
บำรุงหน่อย โถบำรุงโอ้มันไม่ตายหรอกรุ่นนี้นรกยังไม่อยากจะรับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยพิตตี้เนี่ยก็คือ
อ้าวบอกไปแล้วค่ะนางเอกวอคือใครบอกแล้วไม่มีข่าว

ไม่มีหลายแบบบางคนเนี่ยก็เป็นพริตตี้
ไปยืนไปยืนขายของรีวิวสินค้าก็มี
หรือว่าจะแบบมีแบบนัดไปทานข้าวกัน

เหมือนกับไปนั่งดื่มนั่งเป็นเพื่อน
คุณนี่รู้ดีดีนะคือง่ายล่ะหลังจากที่
ไฮโซเนี่ยไปขอพิตตี้สาวก่อน

มาขายตัวที่นี่แล้วมึงจะเล่นตัวทำไม เออ
ล่าสุดนางบอกนางไม่ยอม
นางจะเอาความผิดแบบว่าถึงที่สุด

เป็นนักศึกษาปริญญาโทด้วยนะคุณ
อยู่มหาวิทยาลัยชื่อดัง

รู้เรื่องไหนหนุ่มจะไม่ยุ่ง

ถ้าพูดไปตกอกตกใจกันเลยว่า อุ้ยอย่าไปตกสิ

เหตุการณ์ฝันร้ายเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่

ให้ไปสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า
หน้าที่ของนางที่โดนจ้างไปเนี่ย

พูดคุย เล่นเกม อืม

ป่าเป้า เกมกดเกมกด

ภายในงานแต่อาจจะต้องมีการ

แต่เรื่องเพศสัมพันธ์ไม่รับ

เรทค่าจ้างอยู่ที่คนละ สามพัน บาท

เป็นผู้ชายห้าคน

บุคคลที่มีหน้ามีตาในสังคม
ทุกคนลูกค้าชายท่านหนึ่ง

ตระกูลดังระดับประเทศ
ดังมากด้วย จริง จริงเหรอ

ผมจะบอกให้ โอ้โห

ฉันไม่รู้ฉันไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ไปอยู่ในละครหลงไฟใจ

ชื่ออะไรนะเอกชื่ออะไรนะ

เขาบอกว่าเป็นลูกหลานของตระกูลดังระดับประเทศ

ไฮโซตระกูลดังจึงด่าทอนาง
ว่ามึงมาขายตัวที่นี่แล้วมึงจะเล่นตัวทำไม

ที่มึงเล่นตัวเนี่ยเพราะมึงอยากจะอัพค่าตัวมึงใช่ไหม

แล้วก็คว่างปลาข้าวของกระชากหัวนาง

แล้วก็พยายามทำร้ายนางด้วยขวดแก้วพี่
ขวดแก้วนางตีเป็นปาก มันกว่านี้อีก
จริงเหรอเขาบอกว่าเอาขวดแก้วเนี่ยไปทำให้แตก

โชคดีที่ผู้ชายลื่นล้มไป

เป็นยังไงบ้างอุ๊ยเหรออย่างนี้อะไรอย่างนี้
พยายามจะทำเป็นดีด้วยเขาก็เลยสงบ
สงบเขาเลยพอขึ้นได้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ผู้หญิงก็เลยได้ทีปุ๊บวิ่งหนีเลย
ผู้ชายหันหลังวิ่งหนีเลย คือน่าจะแบบเมาแล้วก็อารมณ์รุนแรงด้วย ผู้ชายก็โรคจิตเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยผู้ชายมาบอกขอหอมแก้มหน่อย
แต่เขาไม่ไม่ยอมให้หอมเจ๊ก็ตบ backhand backhand โอ้โห
หน้าสะบัดผู้หญิงก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หนุ่มจะไม่ยุ่งโอ้โหหนุ่มยุ่งใหญ่เลย

ผู้หญิงก็บอกขอตัวไปเข้าห้องน้ำหน่อยก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
กระทืบต่อในห้องน้ำอีก บ้าที่สุด

จนผู้หญิงเขาวิ่งหนีลงไปข้างล่างข้างล่างผับ

แต่ผู้หญิงคนนี้ที่วันนี้ก็มาเป็นข่าวมาเล่าข่าวเพราะว่านางบอกว่านางไม่ยอมแล้ว
นางจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เรื่องนี้มันจะขึ้นสู่ศาลมันเดือนตุลาหรือไงนะใช่ไหม
คือเริ่มต้นเนี่ยการเข้าแจ้งความที่สถานีที่บางซื่อนะคุณโดยแจ้งสามข้อกล่าวหาหนึ่ง
ร่วมกันทำร้ายร่างกายสองกักขังหน่วงเหนียวทำให้ไม่ได้รับเสรีภาพสามทำให้เสียทรัพย์นะฮะ
แต่คดีเนี่ยพูดตรงนางพูดเลยว่าสามปีผ่านมาคดีไม่เคย

คดีไม่คืบหน้าเลยนางจึงเข้าแจ้งมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม

นางสาวออมยังระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังมีพริตตี้จำนวนมากโดนกระทำลักษณะเดียวกับเธอ
และโดนการกระทำจากผู้ชายไฮโซคนนี้

ผู้ชายไฮโซคนนี้คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนพิตตี้นางเขาจะเป็นเป็น friend กันเนาะนางก็เป็นมี

ไม่มีคุณไม่มีคุณ

ถ่ายคลิปไว้ให้เมเฟื่องอารมณ์ดู ไม่ได้ตบปาก นี่สรุปทนายก็บอกว่า
นางบอกเนี่ยผ่านมาแล้วสามปีไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเพราะว่าหนึ่งทุกคนกลัวอิทธิพลสองเขาไม่มีใครกล้าต่อสู้กับความอายุติธรรมนี้เลย
ไม่มีใครกล้าออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ตตี้ทุกคนบอกเฮ้ยยอมเพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็นซัมวันของประเทศเพราะฉะนั้นไม่มีใครกล้าแตะต้อง
ตอนนี้นะฮะก็สำนักงานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าคดีของเด็กผู้หญิงคนนี้
ที่เขาเชื่อว่านางสาวออมอยู่ในขั้นตอนของชั้นศาล
ผู้เสียหายเป็นผู้ฟ้องคดีเองโดยมีทนายรับมอบอำนาจจากผู้เสียหายเนี่ย
ให้ไปเป็นโจทย์ร่วมและขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้องนั้น
สารได้รับประทับฟ้องแล้วปัจจุบันนะฮะปัญหาคุกคามทางเพศเนี่ย
เขาก็บอกว่ามันเกิดขึ้นประเทศไทยในอันดับต้นเลยนะ
มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีสถานะสูงกว่า
กับบุคคลที่กดคือกดได้ให้มีความภาวะจำเป็น

จริง ๆ แล้วไอ้เรื่องเนี้ยผมผมก็เข้าใจนะว่าปัญหามันเกิดขึ้นอาจจะเป็นไฮโซแต่เรื่อง
เนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณก็อย่าไปรับงานแบบนี้ก็อย่าไปรับงานที่จะต้องไปกินข้าวกับคนแปลกหน้าเราบางทีเรา
เขาเป็นใครอะไรอย่างนี้พี่นึกออกไหมพอรับเงินมาไปนั่งกินเออมันมีเรื่องเกิดขึ้น

เหมือนเธอเลี้ยงเด็กเขาก็ไม่อาจจะไม่อยากกินกับเธอ
สมมุติเธอยังหล่อสมมุติต้องไปเลี้ยงอาเสียบ

คือมันจะมีระบบอย่างนี้คุณ
สมมุติว่าวันนี้ผมไปกินข้าวกับเพื่อนประมาณสักห้าคนอย่างนี้
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์นะมานั่งดื่มด้วยกันมานั่งแบบเอออะไรอย่างนี้
นะนู่นนี่นั่นสามทุ่มจนถึงห้าทุ่มนะสองชั่วโมงกลับนะ
กินข้าวเสร็จกลับเลยส่วนใครจะติ๊บอะไรยังไงก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ
ถามกลับคำได้ไหม ไอ้ห้าคนเนี่ยกินข้าวเฉยๆไม่ต้องมีผู้หญิงไม่ได้เหรอ?
นี่ไง อ๋อไม่ได้สิ นี่นี่ไงพี่ มันเป็นวัตถุนิยม วัตถุนิยม
อะไร เดี๋ยวฟังให้จบฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อน
เสร็จปุ๊บเนี่ยคือผู้หญิงเนี่ยเขาก็รับไปทำงานนี้เขาก็ไปนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ย
บางทีไอ้การดื่มเหล้ามันก็จะขาดสติจะเมาก็จะแบบมีปัญหา มันก็เมา
เมื่อพวกเองรู้แล้วว่ามันจะขาดสติแล้วเองเรียกเขามาทำไม

แล้วตีเขาด้วยไหมล่ะหรือให้ผู้ชายตีเรา มดดำไม่ได้

ว่าก็สมควรแล้วล่ะพวกเองทั้งสองคนนี่แหละ

ไม่ได้บริสุทธิ์แต่เพียงแต่ว่าทำอะไรที่มันไม่พิเรนอย่าง
คอเคลียร์อีนี่ไปกินข้าวเราผู้หญิง ไม่มีไม่มีบ้าอะไรเพิ่งเล่าไปเมื่อกี้นี้ ไม่มีไม่มี อธิบายให้ ฟังว่า

มีมันมีเลย ก็ทีหลังก็อย่า ได้แค่สามพันไปโฟนดีกว่าไหม ไม่มันมีราคา rate มันมี มีราคามี rate เลย
Rate กินข้าว rate ไปเที่ยว rate ไปเมืองนอก เดี๋ยวเธอดู rate สิมันมี rate เลย rate ว่า rate เขาส่งมา ก็เห็นไหมเนี่ยก็มันอย่างนี้แหละก็มันพอกันแหละ No มันมี rate กินข้าวมันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ที่ฉันพูดเมื่อกี้เนี่ยนะก็คือเธอเธอพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเธอไปพูดทำไมว่า ไปบอกผู้หญิงทำไมว่า
สมมุติว่ามีเรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องไปถ้ารู้ว่ามันจะ
มีแบบนี้ก็ไม่ต้องทำงานแบบนี้คือพี่ม้าเขาพูดถึงต้นตอคือผู้ชายก็อย่าไปเรียกผู้หญิงสิเออแต่ถ้าเกิดไปเจอ
ผู้ชายที่มันมักง่ายเรียกผู้หญิงผู้หญิงก็อย่าไปสิอะอย่างเงี้ยจบไหมถูกไหม แล้วกูจะไปรู้เหรอว่าผู้ชายคนไหนมันมันมักง่ายแล้วมัน อ้าว อะไปฝึกจิตต่อนั่งสมาธิ
เมื่อกี้เธอเป็นคนพูดแล้วทำไมเธอว่าห้าสี่สามปุ๊บ
ไฟขึ้นกล้องมาปุ๊บเธอโต้ลุกโต้เละอย่างนั้นล่ะ

ทำไมเธอเป็นคนอย่างนั้นล่ะ ห้า สี่ สาม

หนุ่มทำเป็น innocent ใส่กูอย่างนั้นเพื่อ

คุณแม่ไม่เจอได้ยังไงคุณแม่คิดเองหรือเปล่า
ผู้ชายก็มีอ้าว เดี๋ยวก่อนนะหมายความว่าไง

หนุ่มหนุ่มไม่รู้อีกแล้ว
สรุปคือคุณไปฮ่องกงแล้วไปเจอดาราผู้ชาย
คุณยาย นะ ยายโคราช นั่นก็ใช่เธอ

คุณก็จะบอกว่าในวงการบันเทิงของเราเนี่ยก็มี

เฮ้ยแต่เวลาถ้าสมมุติฉันไปกินข้าวด้วยจะสนุกนะ

เจ้าชายจะให้ไปขี่ม้าให้ดู
ที่บรูไน เจ้าชาย ให้ไปขี่ม้า ก็นี่ไง เขามาติดต่อ ใครนะ ให้มีขี่ ให้มีขี่ม้าหรือขี่เขา เอาให้แน่
ขี่ม้านู่นหรือเขาจะ เขามาติดต่อนางแบบทั้งขยงเลย
นี่ไปกินข้าวก็พาภรรยาไปก็ได้นะคะ
มันช่วงที่ยังไม่มีภรรยาไง

เรื่องมาเรื่องนี้เอาเรื่องยายบ้างเอาเรื่อง
พี่ม้าหน่อยยายโคราชหลงป่าสองวัน

บอกว่าหญิงชุดไทยเนี่ยพาไปบ้าน
ว่าอย่างนั้นจริงยายชาววังน้ำ
เขียวนะฮะเข้าป่าซับมะไฟเก็บเห็ด
หลงสองวันหาทางออกไม่ได้นะครับ
ลูกแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ช่วยกันตามหาหน่อยเถอะนะ

ยายก็บอกว่ามีหญิงสวมชุดไทยพาไปบ้าน

ตอนนอนเนี่ยมีหญิงนุ่งขาวห่มขาว

ก่อนกลับให้เลขมาเสี่ยงโชค
ไอ้ผมเนี่ยอยากจะนำเสนอตรงนี้แหละ
ใครเรียกมาสิอ๋อสาวชุด

เขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบสองกันยาที่ผ่านมานะฮะ

ประมาณสักบ่ายสองมีชาวบ้านมาแจ้งความขอความช่วยเหลือ

ซับมะไฟเขตอุทยานแห่งชาติทัพลานนะครับ
บอกว่าไปหาเห็ดตั้งแต่เช้ามืดของวันที่สิบเอ็ดกันยา
จนป่านนี้เนี่ยยังไม่กลับมาเลย

ก็เลยได้มีการไปแจ้งภูมิกับบัญชานะครับ

แล้วก็อาสาทั้งหลายเนี่ยแล้วก็รวมถึงชาวบ้านเนี่ยไปตามหากัน จนกระทั่งประมาณสักทุ่มครึ่งนะฮะก็ไปพบตัวนางนุ่นก็เลยยุติการค้นหานะฮะแล้วก็ออกค้นหาอีกทีตอนเก้าโมงเช้าของวันที่สิบอืม
นายบนตรีบอกนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่กู้ชีพนะครับ

แล้วก็มีป่าไม้ตลิ่งชันนะครับ
พร้อมด้วยชาวบ้านเนี่ยร่วมกันหานางนุ่น
ขณะทำการค้นหาอยู่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตลิ่งชันนะครับ
แจ้งบอกว่าเจอนางนุ่นในป่าซับมาไฟแล้วเว้ย

ใครเขาแอบด่าเธอหรือเปล่า

ว่าไปเจออยู่ใกล้แนวเขตป่าไม้ตลิ่งชันนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านนางนุ่นไปประมาณสัก สิบห้า กิโลเมตร

ก็เลยมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นคุณผู้ชมครับ

โดยรับตัวมาส่งคืนด้วยความปลอดภัย

แต่พอหาทางกลับบ้านเนี่ยหาไม่เจอ
ก็เดินวนไปเวียนมาวนไปเวียนมา

สุดท้ายไปเจอผู้หญิงใส่ชุดไทย

นี่เออนุ่งผ้าถุงสีเขียว
พาเดินไปบ้านหลังหนึ่งในป่า

อยู่ในบ้านหาผลไม้หาน้ำมาให้ทาน
ก่อนที่หญิงชุดไทยจะพาไปอาบน้ำนะครับ
และหลังจากนั้นก็ให้พักที่นั่นหนึ่งคืน
และขณะที่นอนอยู่ก็มีผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเนี่ยนะฮะ
เป็นนุ่งขาวห่มขาวมาพัดให้อย่างนี้มา
เช้าเลยนางนุ่นก็เลยบอกกับหญิงชุดไทยว่าคิดถึงลูกเหลือเกินอยากจะกลับบ้านแล้วนะฮะหญิงชุดไทยก็เลยบอกโอเค

แล้วเขาบอกตัวเลขมาด้วยนะ ศูนย์เจ็ดสอง ว่า

ผมพูดตามข่าวนะครับกศธช.
ว่าหญิงชุดไทยบอกว่าเลขศูนย์
จริงนี่นะฮะศูนย์เจ็ดสองบอกให้มาเสี่ยง

เดินออกมาได้สักพักหนึ่งก็มาเจอชาวบ้านที่มาเก็บเห็ด
ก่อนจะนำมาหาเจ้าหน้าที่เนี่ยที่พาออกจากป่ามา
เนี่ยนะคือเขาบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ประหลาดใจเหลือเกิน
ทำไมเสื้อผ้าของนางนุ่นเนี่ยถึงได้แห้ง
เนื้อตัวในสะอาดสะอ้านเหมือนไม่ใช่คนหลงป่า

นุ่นก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่พบเจอให้ฟัง

เดี๋ยวจะหาทางไปบ้านชุดผู้หญิงชุดไทยคนนี้
เป็นย่านุ่มด้วยนะเดี๋ยวจะหาทางพาไปให้ เออ อ๋อนางจะพาเข้าไปด้วย
ด้วยแต่ก็หาไม่เจอว่าบ้านนั้นอยู่ไหน นี่นี่นี่ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการถามเลยนะบอกว่าได้ยินเสียงคนที่มาตะโกนหาหรือเปล่า
นางนุ่นบอกว่าได้ยินแต่หญิงชุดไทยเนี่ยไม่ให้ส่งเสียง

ก็มัวแต่เมาส์ตากัน
ช่วงหน้านี้หื่นหิวช่างภาพ

เดี๋ยวก่อนที่จะจบเนี่ยคนที่ชอบไอ้สูตรยาหมองตา

เพราะว่ามันจะมีพวกรากพืชพันธุ์ต่างที่เขา

เขาอนุรักษ์ไว้อยู่ในนั้น

แล้วไม่ใช่คนไทยเอาไปนะคนประเทศเขาเองนั่นแหละ
เวลามาเมืองไทยแล้วไปมันซื้อง่ายไง คุณมดดำ
ช่วงหน้าช่างภาพขอกินตับพระเอกหนุ่มหล่อ

ถ้าเธอจะ innocent ก็เบรกกันดีกว่า

ตับตับตับ กี้ค่ะ

เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง หนุ่มจะกิน ทำไมเขาล่ะวีเจจ๋าเหรอ หนุ่ม
เจนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ก็มีเรื่องละ ก็อย่างนี้เรื่องราว
มันก็คืออย่างนี้คือเจนนี่กับกึ้งเขาก็มีปัญหาเลิก
ลากันไปใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย การที่เลิกลา
ไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้หญิงใหม่คนหนึ่งที่เป็นสาวไฮโซใช่ไหมเป็นเพื่อนกับ
เรื่องราวกันเพราะว่าอย่าลืมว่าวุ้นเส้นกับเจนนี่เขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วด้วย
แล้วทำไมถึงได้แบบว่ามาไม่ช่วยไม่อยู่ฝั่งเรา
ผลปรากฏผลปรากฏว่าจ๋าก็โดนไปด้วย
เพราะว่าจ๋าเขาก็เคยเป็นแบบแฟนกับกึ้งอยู่พักหนึ่งใช่ป่ะเออประมาณนั้นน่ะ
ดังนั้นก็เลยมีโยงดราม่ากันไปกันมาต่างนานาหาว่าจ๋าเนี่ย
ก็อยู่ข้างวุ้นเส้นด้วยคือไม่มีใครอยู่ข้างเจนนี่เลยสักคน
วุ้นเส้นเต็มตัวไปป่ะเนี่ยไปอยู่ทีมวุ้นเส้นเต็มตัวไปป่ะ
นางก็เลยตอบมาบอกว่าก็พอดี
ก็ก็พอมีดราม่าเรื่องนี้นะคะ
จ๋าก็เลยได้เพื่อนใหม่เต็มเลย

หัวอะไรวะหัวหนึ่งประมาณว่า

วนเวียน วนเวียนมาก
ซึ่งเวลาดิฉันอ่านเองดิฉันก็ยังงงไปงงมา

เลื่อนไปเจอหัวข้อหนึ่งประมาณว่า

มันตอบมาอย่างนี้มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ที่บอกว่าจ๋าเคยเป็นแฟนเก่ากับชาคิดด้วย

หมายถึงอะไรคืออะไร อันนี้ก็คือ คืออะไรนาง
อะไร แล้วก็ไม่เข้าใจว่านี่ก็คืออะไรนางงง
ถามอีกอยากงงก็ถามอีก

เราคิดไหมว่าจะถูกโยงด้วย

อยู่เฉยสบายแล้วลอยตัวไปแล้วเนี่ยนะ

ตามโซเชียลพอมีสัญญาณเราก็โพสต์ไอจีเรา
เราก็อัพเรื่องความสนุกของเรา

เราลงรูปแบบนี้มาทุกวันเลยนะ
ลงรูปอะไรก็ไม่รู้อันนี้ไงรูปอะไรประมาณนี้เห็นไหม
พอมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาก็ผิดเลยคราวนี้
จ๋าว่าเขาอาจจะเสพเรื่องดราม่า
หรือเขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอย่างนั้น
เรื่องอย่างนี้เรื่องอย่างนั้นอะไรชีวิตนี้
ช่างมันช่างมันแล้วจ้ะ โอ้ยเหนื่อยมาก

หาราคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาส่งมาบอกว่าคุณไปผ่าตัดตรงเสียงหน่อย

คุณไปโดนอะไรแทงคอมาหรือเปล่า?

ตัณหาราคะเธอรู้จักไหมกัญชัย ไม่รู้จัก

ช่างภาพชายรักชาย
มโนแจ่มว่าตัวเองเนี่ยดังเด่นใหญ่แล้ว
มโนแจ่มนี่ยุ้ยเรือนรังสกุล
ก่อนทำงานถ่ายแบบกับพระเอกหล่อของช่องดังเว้ย

มั่นหน้ามากระงับความอยากกินไม่ไหว
บอกแบบไม่อายว่าอยากจะกินก่อนถ่ายแบบ

แล้วก็เอาความกล้ามาจากไหนนะคุณชากล้องจ๋าถึงไปกล้าถามเขาไปถามอย่างนั้น
ช่างภาพเป็นเก้งช่างภาพเป็นเกย์คนนี้

กับพวกที่หวังจะดังทางรัฐ
กับหนุ่มที่ฉลาดน้อยคือโง่นั่นแหละ
แต่พระเอกดาวรุ่งสุดหล่อเหลาของเรา
ไม่ใช่แนวสายเสี่ยว

บอกตรงคนในวงการบันเทิงก็เลยไม่ขอทำงาน
กับช่างภาพคนนี้แล้วจบข่าวแยกย้ายสวัสดีฮะ ทำไมอะ ถ่ายรูป แล้วแถมทองไม่ดีเหรอ? ง่ายอย่างเงี้ย
อีบ้าเขาจะไปกินเขาอะ ไม่รู้จักคนเนี้ย บอก ฉันสนิทป่ะ เออเออเออ ไปแล้วสวัสดี ลาดีกว่าสวัสดีค่ะ